คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ยังอยู่กันที่ประเด็นร้อน
เกี่ยวกับการรับรีวิวสินค้าที่ไม่ผ่านออย.
ก็คือสาวปันสุธตานั่นเองนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจเขาก็บุกไปจับ

ถูกต้องโดยนักแสดงสาวก็ยอมรับนะว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเอง
ที่ไม่ได้เช็ครายละเอียดของสินค้าให้ดี

และการตรวจสอบว่าเป็นออยจริงหรือออยปลอม
ก็ทำได้ยากนะเพราะตัวเองไม่มีความรู้ด้านนี้
และอยากให้ทุกคนแยกเรื่องนี้ออกจากผลิตภัณฑ์อาหารเสริมความงามของตัวเอง
ขอโทษด้วยนะคะสำหรับการไม่ไต่ตองสินค้าที่

ทำให้อาจจะมีคนเกิดอะไรขึ้นมากมาย
ก็ผิดที่ทางเราเองที่เราไม่ดูให้ดีค่ะ
คือจากนี้ก็คือขอเอกสาร
นะคะ ถ้าเกิดว่ามีก็คือต้องขอเอกสารรับรองให้ได้ว่า
มีออยเรียบร้อยนะคะสินค้าเป็นยังไง

แต่ว่ามันโทรมาต่อยังตำรวจหรืออะไร

พร้อมเข้าไปเลยค่ะก็คือยินดีให้สอบปากคำทุกอย่าง

คือสินค้าของปันมีออยถูกต้องทุกอย่างตามกฎหมายนะคะคือ

คนละโปรดักต์กันคนละสินค้ากันอย่ามาเหมารวม
เรื่องของการตรวจสอบออยมันก็ทำได้ยากจริงนะคุณนะ
ส่วนแฟนคลับที่อยากจะเห็นสาวปันถ่ายแบบเซ็กซี่ช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ
ขาวมาก คงจะต้องดูผ่านในอินสตาแกรมแล้วล่ะนะสวยออร่าขนาดนี้นะ คุณ
เรืองแสงออกมานี่ยังไงคะทานหลอดไฟนีออนเข้าไปเหรอ?
คือชีเป็นคนขาวอยู่แล้วแล้วยิ่งมาตัดกับน้ำทะเลตัดกับชุดบิกินี่สวยแล้วแล้วก็โอ้โห
ฉ่ำว้าวกันไปเลยนะ หลายคนลุ้นอยากจะให้ปันเนี่ยเออถ่ายแบบเซ็กทรงเซ็กซี่ว้าวมาก
ลงในนิตยสารสักเล่มสองเล่มดีไหม สาวปันปันบอกว่าเอ้ยรอไปก่อนนะ ค่ะ
อยากดูก็ไปดูในอินสตาแกรมไปฟังปันหน่อยจ้ะ
ถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายแบบ โอ้ยไม่ค่ะไม่ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่รับค่ะเขินค่ะไม่ได้หนูอ้วนค่ะพี่
เราก็ลงเท่าที่เราคิดว่ามันเหมาะสมกับเราในตอนนี้มากกว่า
อาจจะไม่ได้แบบโชว์หมดเลยมันก็ไม่มีอะไรให้โชว์
ปันให้คนอื่นดูให้คุณพ่อคุณแม่ดูให้ผู้จัดการดู
ก็คือไม่ได้แบบหวือหวามากเกินไปค่ะ

แกนค่ะนิดนึงเราต้องลงอะไรเราต้องคิดก่อนนะคะ

ก็ได้แบบว่ามีบทเรียนหลายอย่างกับการโพสต์โซเชียล
ต่างที่มันอาจจะเป็นดาบสองคมมากขึ้น
ใช่ตอนนี้ดาราหลายคนนะไม่ค่อยรับงานถ่ายแบบเซ็กซี่ลงในนิตยสาร
แต่จะมาโพสต์ลงในไอจีส่วนตัว
จริงแล้วมันก็จะมีความแบบอยู่คิดได้อยู่สองอย่าง
ก็คือถ้าเกิดว่ามีคนเห็นว่าเรามีแววเซ็กซี่ก็อาจจะจ้าง
ถูกไหมหรือบางคนก็อาจจะคิดว่าการถ่ายเซ็กซี่ในนิตยสารเนี่ย
มันดูมากเกินไปไงเพราะว่าอันนี้เราไปทะเลเราก็ใส่ได้
คือมันเป็นลิมิตของตัวเองมันเป็นการเลือกชุดด้วยตัวของเขาเอง

ตอนนี้ก็ไม่มีแพลนนะเรื่องของการถ่ายบงถ่ายแบบเซ็กซี่
แต่ว่าถ้าใครอยากดูว่าเธอแต่งชุดว่ายน้ำแล้วจะแซ่บขนาดไหน